พูดถึงเรื่องราวของหมอนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียวันนี้ที่ตลอดข่าวของเราอยากจะนำเสนอ
เรื่องของการค้าของค้าขายเดี๋ยวนี้มันก็ต้องมีไอเดียมีความคิดที่มันแปลกใหม่เก๋ไก่
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่เราอยากจะขายด้วย
วันนี้เราก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องราวของหมอน
แต่ไม่ใช่หมอนธรรมดาค่ะหมอนแปลกรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมมีแบบไหนและแปลกยังไงไปดูกันจ้า
ตลอดข่าววันนี้จะสร้างสัมผัสใหม่แห่งการนอนให้กับคุณผู้ชม
โดยการพาไปเลือกหมอนข้างกายในสไตล์ที่ไม่ซ้ำใครไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครอยากเหมือน
ที่ผ่านมาเราก็คงได้เห็นหมอนดีไซน์แปลกและเก๋ไก๋กันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหมอนสายอาหารไทย เช่น หมอนแกงเขียวหวาน หมอนผัดไทย หมอนต้มยำกุ้ง หมอนปลาทู ปลาเค็ม ปลาสลิด
ต่อกันที่หมอนสายอาหารญี่ปุ่น เช่น หมอนโอโทโร่ หมอนซูชิแซลมอน หรือจะเป็นหมอนสายผลไม้ อย่างหมอนทุเรียนเป็นต้น ที่บอกไปทั้งหมดนี้ยังไม่พอ
หมอนในยุคปัจจุบันไอเดียมันต้องแปลกแหวกแนวและเกินความคาดหมายขึ้นไปอีกค่ะ
เริ่มกันที่หมอนสายสัตว์หมอนเฮียและของเพื่อน
หมอนสายสัตว์เสมือนจริงที่ขนกันมาให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นน้องเฮีย

เขาช้าง น้องตะกรวด น้องแลนดอน และน้องตุ๊ตู่
นอกจากนี้ยังมีหมอนซากเฮียอีกด้วย
นอกจากน้องเฮียแล้วสัตว์อื่นก็มีด้วย
ไม่ว่าจะเป็นหมอนเห็บหมา หมอนหนอน หมอนกิ้งกือ และหมอนคางคก
ใครชอบแบบไหนก็จัดไปจ้าน่ารักทุกตัว

ต่อกันที่หมอนสายแปลกแบบนี้ก็มีด้วย
สวยงามเชื่อว่าหลายคนก็ไม่อยากจะเปิดเผยหรือให้ใครพบเห็น
แต่สิ่งเหล่านั้นได้มาปรากฏบนหมอนจ้า
นี่เลยหมอนสิวและหมอนส้นเท้าแตก
อะใครที่กำลังเจ็บปวดกับสิ่งเหล่านี้เมื่อเห็นบ่อยๆบนเตียงก็คงจะชินไปเอง
จริงไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ปิดท้ายกันที่หมอนสายหลอนชวนขนลุก
เรียกได้ว่าฮือฮาสุดเมื่อเจ้าของแบรนด์ผุดไอเดียนี้ขึ้น
เพื่อเอาใจคนที่ชอบความหลอนด้วยการจัดทั้งผีไทยและผีเทศ
มาเอาใจกันแบบจัดเต็ม
อย่างหมอนผีกระสือผีไทยสุดหลอนที่เรารู้จักกันอย่างดี
หมอนฮันตูโพคอง หมอนข้างห่อศพผีสุดสยองจากประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย
รวมถึงหมอนผีญี่ปุ่นอย่างคุจิสเกะโอนนะผีสาวปากฉีกด้วย
ใครอยากจะสั่งไปนอนกอดก็จัดไปเลยจ้า
เป็นสัมผัสใหม่แห่งการนอนค่ะ

หลับเต็มตื่นฟื้นไม่มีเลยค่ะอย่างนี้

ขายได้คุณเห็นไหมล่ะว่ามีคนเขาซื้อไปนอนจริง

คุณอยากได้ไหมดิฉันจะซื้อหมอนอันนี้ให้

ก

แต่มันนุ่มไงมันไม่สากนะ

เก็บเอาไว้ดูเป็นที่ระลึกใครพอใจอันไหนก็สั่งไปแล้วกัน